นอกจากมีตาทองนิ้วรายแล้วช่วงนี้เขามีการ จัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตเก้าสิบเก้า
ลูกแน่ ยิ่งใหญ่มากและที่สำคัญคนดังเขาก็แห่มานะคะ

พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยเขาก็มาทำบุญที่นี่ค่ะคุณ
มีของดี

ถูกต้องแล้วมาแล้วจ้าพี่มนต์สิทธิ์มาแล้วจ้า
คือพี่มนต์สิทธิ์หลายคนรู้จักกันดี
เพราะว่าพี่เขาโด่งดังจากเพลงขายควายช่วยแม่
แล้วก็ดังสุดถึงเพลงสั่งนาง

แก้มนี่อย่าให้ใครมาจับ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

สำคัญมากเสี่ยงเซียมซีพอเห็นพี่มนต์สิทธิ์เข้าไปในโบสถ์เสร็จใช่ไหม
กราบไหว้พระเงินพระทองแล้วไปเสี่ยงเซียมซีอุ้ยออกมาพ่อแม่พี่น้องวิ่งมาเลย
พี่มนต์สิทธิ์ยังไงล่ะเนี่ยมาลุมดูกันบางคนมามุงดูกัน
งานนี้พี่มนต์สิทธิ์จะว่ายังไงไปฟังค่ะ
มีเสียงเซียมซีที่ที่ กุฏิหลวงพ่อ พระอาจารย์แป๊ะนะแต่ว่าจะใช่หรือไม่ใช่นั้นไม่รู้นะ
แต่ความเชื่อของส่วนบุคคลอย่างพี่พี่เชื่ออยู่ แต่ว่าคนดูจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็โปรดวิจารณญาณในการดูในการชมนะครับ
เอาบอกแค่นี้เหรอคะ พี่มนต์สิทธิ์

ไม่มีอะไรสรุปก็คือพี่มนต์สิทธิ์มามาไหว้พระมาทำบุญตามปกติ
แหละก็มาเสี่ยงเซียมซีส่วนเรื่องของโชคลาภนะคะ ดิฉันตอบไม่ได้ ครับ
วัดไปทำบุญกันหน่อยนี่พี่มนต์สิทธิ์เขาไปติดเนี่ย
ผ้าป่าลอยฟ้านำแบงค์ร้อยไปติดไว้ใช่ไหม
ก็มีคนมาส่องดูเลขพี่มนต์สิทธิ์ที่ติดไว้เหมือนกัน
เลขธนบัตรใช่อ๋อเยี่ยมไปเลยมันเป็นความเชื่อ
ผมย้ำตรงนี้แล้วกันว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แต่ว่าไปที่วัดแห่งนี้ก็คิดถึงเรื่องของการทำบุญเอาไว้
หลักพระอาจารย์แป๊ะเนี่ยทำบุญเนี่ยนะครับกับเด็กในเรื่องของการศึกษาก็เยอะ
เพราะว่าเราทำไปกับทางพระอาจารย์แป๊รับรองสบายใจแน่

ของการที่จะไปช่วยสมทบทุนเด็กน้องหนู

แต่ท่านก็ย้ำเสมอว่าคนเรามันจะได้ดีมันก็มาจากการกระทำของเรา
ทำมาหากินยึดหลักทางพุทธศาสนาทำดีได้ดีแบบนี้น่าจะประสบความสำเร็จมากกว่า